สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้จันทร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยกรณีการเสียชีวิตของเจ้าสัววิชัยศรีวัฒนประภา
ล่าสุดมีการคาดการณ์สาเหตุของเฮลิคอปเตอร์ที่ตกนะครับ
ว่าน่าจะเกิดจากสาเหตุเครื่องยนต์ขัดข้องมีปัญหา
นักบินไม่สามารถควบคุมเครื่องได้
เนื่องจากช่วงนั้นเป็นการบินขึ้นไปในช่วงที่มีความสูงไม่เพียงพอ
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการเมื่อเวลา สี่นาฬิกา ระบุว่านายวิชัยศรีวัฒนประภา ประธานสโมสรเสียชีวิตในที่เกิดเหตุจากเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ตกที่บริเวณลานจอดรถของสนาม เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา นับเป็นข่าวเศร้าของแฟนฟุตบอลทั่วโลกที่ต่างภาวนาขอให้เหตุการณ์นี้ผ่านไปด้วยดี
แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่มีปฏิหาร
แถลงการจากเจ้าหน้าที่ตำรวจระบุว่านายวิชัยอยู่บนเฮลิคอปเตอร์ลำดังกล่าว
ร่วมกับนุสราสุกหน้าไม้
อดีตนักแสดงและอดีตรองมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์ส สองพันห้า
กวีพรพันแพร่ผู้ช่วยและนักบินอีกสองคน
ส่วนสาเหตุยังคงไม่มีการยืนยันที่แน่ชัด
สื่อชื่อดังในอังกฤษต่างวิเคราะห์ถึงสาเหตุที่น่าจะเกิดขึ้น
ว่าเขาเห็นเฮลิคอปเตอร์หมุนก่อนที่จะกระแทกสู่พื้น
อีกทั้งได้ยินเสียงเครื่องยนต์หยุดกลางอากาศ
ซึ่งก็ได้วิเคราะห์สาเหตุว่าอาจเป็นเพราะใบพัดหลังไม่สามารถใช้งานได้
ทำให้ตัวเฮลิคอปเตอร์อยู่ในวงโค้งมรณะและไม่สามารถหนีออกมาได้
อีกทั้งในขณะนั้นเฮลิคอปเตอร์อยู่ในตำแหน่งที่ต่ำจนเกินไป
และมีความเร็วที่น้อยเกินกว่าจะปิดเครื่องยนต์เพื่อร่อนลงจอดฉุกเฉิน
นั่นทำให้นักบินไม่สามารถควบคุมเครื่องได้
แต่นี่เป็นเพียงข้อสันนิษฐานเบื้องต้นเท่านั้น
เพราะจะต้องผ่านกระบวนการของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของอุบัติเหตุครั้งนี้
มีแฟนฟุตบอลทยอยมาวางดอกไม้และผ้าพันคอ
เพื่อแสดงความอาลัยให้กับการจากไปในครั้งนี้
เพราะนายวิชัยคือประธานสโมสรที่พาจิ้งจอกสยามมาในจุดที่เหนือความคาดหมาย
เป็นเสมือนนิยายที่เขาได้วาดไว้
จนพังอาจคว้าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปครองอย่างยิ่งใหญ่ในฤดูกาล สองพันสิบเก้า
และในวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ทางสโมสรจะเปิดให้ลงชื่อแสดงความอาลัยอย่างเป็นทางการ
เนื่องจากผู้บริหารทั้งหมดยังคงอยู่ที่ประเทศอังกฤษและยังไม่ทราบกำหนดการเดินทางกลับ
และจะยังไม่มีการแถลงข่าวใดจนกว่าจะมีคำสั่งจากทางผู้บริหาร
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน